ดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนถนนฮอดเชียงใหม่นะคะ
เป็นรถกระบะขนของไปชนกับรถมอเตอร์ไซค์
ซึ่งเป็นผู้หญิงนั่งซ้อนท้ายกันมาแล้วก็คนขี่
สองคนนี้นะคะบาดเจ็บหนึ่งแล้วก็เสียชีวิตหนึ่ง
เหตุการณ์นี้กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ดูเหตุการณ์ไปพร้อมกันนะคะ
ทำให้คนที่อยู่แถวนั้นตกอกตกใจกับเหตุการณ์นี้
เพราะว่าเป็นนาทีรถกระบะขนของไปพุ่งชนกันแบบนี้เลยค่ะ
เฟี้ยวไปเนี่ยนะคะคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยตกใจเลยนะคะ
อุทานกันเสียงหลงเลยคุณผู้ชม เป็นภาพจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นหน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งค่ะ
บันทึกภาพขณะรถกระบะขนของเป็นรถกระบะส่งของของเอกชนนะคะ
ชนกับรถจักรยานยนต์บนถนนสายเชียงใหม่ฮอดหน้าเทศบาลตำบลบ้านแปะ
อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เสียงเนี่ยดังสนั่นหวั่นไหวไปหมดชาวบ้านอยู่ใกล้เคียง
เห็นเหตุการณ์ร้องกันเสียงหลงแล้วก็วิ่งเข้าไปช่วยเหลือก่อนแจ้งตำรวจ
จากการตรวจสอบพบรถกระบะทะเบียนบใบไม้มมหกหกสี่เก้าลำพูน
จอดอยู่ในสภาพด้านหน้าพังค่ะรถจักรยานยนต์ก็พังยับเยิน
พบผู้เสียชีวิตหนึ่งศพคือนางสาวสุรตาบัวเผือดอายุสามสิบสามปี
และมีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งราย คือนางสาววธิดา มังกาละอายุ สามสิบสี่ ปี
เจ้าหน้าที่กู้ภัยบ้านแปะก็ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
และนำตัวผู้บาดเจ็บส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลฮอด
สอบสวนเบื้องต้นเนี่ยทราบว่าขณะที่ผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บ
กำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านมุ่งหน้าไปทางเหนือ
แล้วก็เลี้ยวขวาเข้าถนนข้างเทศบาลตำบลบ้านแปะ
หน้าไปทางอำเภอจอมทองมาด้วยความเร็วเลยค่ะ
เร็วแล้วก็ชนเข้าอย่างจังทำให้ร่างของนางสาวสุรตา
ถูกลากครูดไปตามถนนไกลกว่าร้อยเมตรเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุนะคะ
เดี๋ยวตำรวจจะไปสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะ
เพื่อหาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ต่อไปค่ะ